เขาบอกว่ามันแปลกไม่เหมือนตัวอื่น

เป็นไงโอ้โห ลายที่หลังมันไม่ธรรมดา

ราวกับว่ามันศักดิ์มาเป็นแก๊งยากูซ่า
หรือไม่ก็แบบว่ากันผมกันขนให้เป็นทางแบบนี้
แล้วมานั่งให้ถ่ายแบบเท่นะ อ่า
เอาเลยมนุษย์อยากถ่ายเราไปลงโซเชียลก็จัดให้
เดี๋ยวเราขอหันหน้าหล่อสักทีนึง

เจ้าตัวนี้นะครับชื่อว่าเจ้าเฉาก๊วย
มันเป็นหมาพันธ์ไทยหลังอ่านธรรมดาธรรมดานี่แหละ
แต่น้องอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะ

คือหมาทั่วไปเท่าที่เห็นมีหนึ่งไม่ก็สองใช่ไหม

เออมันเป็นแบบแนวเส้นขนหรือเส้นผมอะ

แต่ดูความน่ารักของมันมันแสนรู้นะ
แล้วดูความแบบว่าลวดลายของมันอะเออมันเตะตา

โอ้โหแล้วดูรูปร่างลักษณะมันดูหน้ามันดิ

หยิบตาหยิบตาใครเรียกอะ
รวมไปถึงช่องทางของโซเชียลต่าง

ผมไม่เข้าใจ เออ

นี่มีเป็นคำพูดบ้างบอกสวยมากค่ะเกิดมาเพิ่งเคยเห็น

ปกติหลังอานมันก็จะเป็นลักษณะเส้นขนตั้งถูกไหม
คือเกิดจากขวัญนี่แหละ ใช่แต่นี่คือมาสี่เลยแล้วแบบทรงแป ตรงกลางอะ
ลก แปลกดีอะ เออแล้วดูขนมันดิ ดูแบบสวยงามนะทรงดี ไม่รู้กินอะไร
สูตรไหน ทำไมคุณจะไปกินตามหรือไง ใช่ตอนนี้ผมร่วงหมดแล้ว
เผื่อจะดกดำเหมือนขนหมา
กินอาหารคนดีๆให้กินอาหารหมาซะแล้ว ยังไงสอขอขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับ
จากติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า แอนโด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม สอง ครับ จ้า